คุณผู้ชมเรามาเปลี่ยนอารมณ์เบรกอารมณ์คุณผู้ชมหน่อย
มีแต่ข่าวหนักกันมาในเบรกนี้นะคุณ
ไปดูเจ้าหมูตัวนี้หน่อยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
หมูป่าตัวผู้มันจะไปหาหมูแคระตัวเมีย

ไปทำร้ายทำร้ายทำร้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของ
ยับเยินล่าสุดมันจะไปหาหมูแคระตัวใหม่อีก

เข้าไม่ได้ทีนี้เหยื่อคือถังขยะ

คือถังขยะใช้ถังขยะเป็นที่ระบายอารมณ์
เหมือนเป็นหมูป่ากลัดมันนะคุณผู้ชม
จะไปหาตัวเมียมันหาไม่ได้
ไม่ได้มันเข้าไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง

เขาเป็นสัญชาติยานของเขาเนอะเป็นเรื่องของสัตว์นะ
คือผมดูจากคลิปที่เขาไปหาครั้งแรกที่ไปทำกับรถจักรยานยนต์
เหมือนเขาต้องการจะผสมพันธุ์เหมือนกันนะ
แล้วเขาก็มาทำกับถังขยะเป็นที่ระบายอารมณ์
เขาได้กลิ่นตัวเมียน่ะ เออนะฮะ
ตัวเมียอาจจะเคยมาทำอะไรแถวนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ
เดินไปเดินมานะไอ้เจ้าหมูตัวนี้นะ
ไปเห็นถังขยะก็ควิดเลยตอนแรกไปควิดประตูบ้านก่อน
หวังจะไปหาหมูแคระสาวอยู่ในบ้านนะ
ก็มีหมาที่อยู่ในบ้านก็เห่าไล่มา

สุดท้ายรู้ว่าเข้าไม่ได้แน่เอายังไงดีล่ะ
เดินคอตกออกมาจากหมู่บ้านเข้าไป ค่ะ
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าของหมูแคระเนี่ยก็บอกว่า
หมูตัวผู้เนี่ยมีคนไปปล่อยที่วัด

ปกติมันไม่ดุร้ายไม่ทำร้ายคนเลยนะ

จนกระทั่งมาเดินผ่านบ้านดิฉันเนี่ย

หวังจะเข้าไปหาตัวเมียในบ้าน
นะฮะเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปนะ
นี่นี่ สาวเขาสาวเขา นี่นี่

เขาเคยพังรถจักรยานยนต์ไปแล้วอยู่หน้าบ้าน

ยังไงดีเดี๋ยวหมูมันจะมาอีกไหมล่ะทีนี้

ให้ในวัดละกันเพื่อป้องกันไม่ให้มันไปก่อเหตุซ้ำอีก

คือเขาก็ไม่อยากให้หมูตัวเมียออกไปยุ่งกับ

ก็เป็นความรักที่ไม่สมหวังอะเนาะ เออ

กำลัง featuring กัน Featuring

ฟัดเหวี่ยงกันอยู่ผสมพันธ์กันสนามย่าหน้ายุ้งฉางกลางชุมชนแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา

ความแปลกความโชคดีของบ้านนั้นด้วยอะไรแบบนี้
เพราะว่ามันก็มาแบบไม่แคร์สายตาคนคนก็ไปมุงดู
มันก็ฟิเชอร์ลิ่งพอดรักกันสักสิบนาทีได้
เสร็จสับอะไรของมันเสร็จปุ๊บมันก็เลื้อยหนีเข้าป่าไป ค่ะ
คุณยายสงฆ์หนึ่งในชาวบ้านที่ไปดู
บอกว่ายายอยากเห็นฉากเลิฟซีนนี้
ยายก็มาดูก็บอกว่าโอ้ตั้งแต่เกิดมาปูนนี้เจ็ดสิบแล้วลูกเอ้ย
จะเคยเห็นงูสิงมันมาเกลี้ยวพาราศีกัน

เชื่อว่างูสิงสองตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่
คือชาวบ้านอะเนาะการที่เห็นงูสิงอะไรมาทำแบบนี้
น่าจะเป็นการให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน

คือมันไม่ใช่เลขที่บ้านแต่คุณยายเขาตีว่างูสิงขดไปขดมา อ่า

เลขหกสมั่งการผสมพันธุ์ของงูอะไรอันนี้ชาวบ้านเขาตีนะ
งูเลื้อยมาผสมพันธุ์กันก็เป็นหกอะไรอย่างนี้นะฮะ
อีกหนึ่งที่ไปที่จังหวัดราชบุรีเป็นงูเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นงูเหลือมยาวกว่าสองเมตรน้ำหนักกว่าสามสิบกิโล
มันเข้าไปที่วัดกลางดึกนะพระลูกวัดก็รีบโทรแจ้งกู้ภัย
เพราะว่าอาการมันดุร้ายพยายามจะข่มขู่กู้ภัยด้วย
แต่ก็ขึ้นชื่อว่ากู้ภัยครับแน่นอนทำได้ทุกอย่างครับ
ไม่ถึงห้านาทีก็จับได้สำเร็จนะฮะ
พระลูกวัดที่วัดดอนตะโกเขาบอกว่าช่วงกลางดึก
ได้ยินเสียงเหมือนมีของร่วงหล่นมาจากกุฏิชั้นสอง
แล้วก็มีเสียงหมาเห่าไล่กัดอะไรบางอย่าง
นำไฟฉายไปส่องดูเพราะกลัวว่าหมาจะรุมกัดแมวอะไรหรือเปล่านะ
พอไปส่องเป็นงูเหลือมตกใจมากก็เลยตั้งสติแล้วโทรหากู้ภัย
มาจับออกไปได้อันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะ
เรื่องของตัวเลขเรื่องของสัตว์ประหลาดของแปลกต่างไฟฉาย
ยังมีอีกมากมายให้ชมในรายการของเรา